นี่ฮะคือทางกู้ภัยกับท่านเจ้าวาดวัดบอกว่าเรื่องความปลอดภัยอันนี้ไม่ต้องกังวล
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาป้องกันมาให้อย่างดีอยู่แล้ว
ใส่ถุงซิปล็อกสามชั้นใส่โรงศพมาให้ทางวัดก็ช่วยเหลือญาติโยม
ที่แค่นี้ก็ทุกข์จะตายอยู่แล้วนะพ่อเสียชีวิตจากโควิด

คุณผู้ชมคะในช่วงเวลาการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าแบบนี้นะคะ
มีสิ่งของชิ้นหนึ่งขายดีมาก
คือเป็นเจ้าของผู้ประกอบการก็อาจจะรู้สึกเออเราอยู่รอดได้แหละ
แต่ว่าจริงแล้วในความอยู่รอดได้นะมันก็มีความเศร้าใจอยู่ในนั้นด้วย

ช่วงโควิดสิบเก้ากว่าเก็บกระดูกขายดีจริง
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยขายได้เดือนหนึ่งอาจจะสิบชิ้น

คนต้องมาแห่ซื้อโกรธไปเก็บกระดูกกัน
เพราะว่ามีจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยนะคะ
เราได้คุยกับนายรุ่งศักดิ์จันบำรุงนะคะ
เขาเป็นเจ้าของร้านที่ขายเบนจรง
อยู่ในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ
เขาบอกว่าร้านเขาเนี่ย
คือจริงแล้วเนี่ยธุรกิจมันก็ไม่ได้แบบว่ารุ่งเรื่อง

แต่ช่วงนี้เนี่ยเดือนหนึ่งสามสิบชุดนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่คนก็จะมาซื้อโกรธที่เป็นแบบทรงกลม

ถึงวัดเขาเผาเลยหลวงพ่อจะเผาเลย ทีนี้ไอ้ไอ้ที่ใส่อัฐิใส่กระดูกของผมเนี่ย ผมต้องทำเตรียมไว้ แต่ถ้าจะเอารูปมาติดอย่างเนี้ย ก็ต้องรอเวลา ใช่ไหมแต่ส่วนมาก
เขาไม่ติดแหละเขาก็ทำมาซื้อเลย ตายเช้าเผาบ่ายแล้ว
ไม่ดำเนินการตรวจแล้วเดี๋ยวนี้ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันนะคะ
ดูจากตัวเลขผู้เสียชีวิตรายวันก็จะเห็นว่า
ผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเนี่ยคือมันสูงขึ้นจริง

แล้ววิธีการที่จะเหมือนกับว่าชาปนกิจศพที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเนี่ย
เขาก็ค่อนข้างต้องแบบเร่งรัดเนาะห้ามเปิดถุง
ไม่มีการอาบน้ำศพรดน้ำศพหรือว่าเผาหรืออะไรแบบนี้ค่ะ

คนก็เลยต้องแห่มาซื้อโกรธกันเพื่อที่จะเอาไปแบบเก็บอัฐิอะไรแบบนี้นะคะ